คุณผู้ชมค่ะเราจะร้องเพลงนี้ให้ฟังนะ

รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก

นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่วัยห้าสิบสามปีค่ะคุณ
เป็นแบบขวัญใจของโอ้โหชาวไทยทั่วประเทศเลยเพราะว่าเพลงนี้อมตะมากนะคะ
วันก่อนได้เจอกับพี่อุ้มบันเทิงไทยรัฐก็เลยขอถามหน่อยนะคะ
ตอนนี้รอลุ้นจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครบสามสิบห้าปีแล้ว
แต่ว่าเรื่องที่ต้องอึ้งไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เขาบอกว่าเมื่อวันบวงสวงละครเนี่ยพี่อุ้มเขาเกิดมีอาการแบบตัวสั่น
ตอนที่ไหว้พ่อแก่อยู่ก็เลยต้องถามให้หายสงสัยกันหน่อยนะคะ
แฟนคลับขยับมาใกล้มาฟังชัดหน่อยค่ะอัปเดตชีวิตของพี่อุ้มกันค่ะ

คิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำคอนเสิร์ตครบสามสิบห้าปีนี่เลยมาแล้วไง
เป็นความฝันนะว่าเราอยากจะมีคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองสักครั้งนึง
เพื่อเพื่อเป็นการรำลึกหรือว่า
เห็นแม่ไหว้พ่อแก่แล้วก็ตัวสั่น
อันนี้คือเป็นแบบมีเซนต์แบบนี้มานานหรือยังครับเนี่ย

เคยแบบไหว้ขอเลขขออะไรอย่างนี้ไหมคะ?
เออไม่เลย
คือท่านท่านคงแบบถ้าสง

อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะเป็นเรื่องของความ
เชื่อซึ่งซึ่งก็จะบอกว่า
จะให้เข้าใจทุกคนคงไม่ได้

คือจริงแล้วศิลปินคนในวงการบันเทิงเอง
ก็นับถือพ่อแก่ไหว้พ่อแก่เป็นธรรมดา
อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณ

แต่ว่าใครที่เป็นแฟนเพลงของพี่อุ้มนะคะ

สำหรับคอนเสิร์ตครบรอบสามสิบห้าปีค่ะ
ใช่ค่ะเชื่อว่าหายคิดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะ